คุณผู้ชมฮะเจ้าของบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์นะตอนนี้บอกว่ากู้ภัยมากำจัดมันให้หน่อย
กำจัดอะไรรู้ไหมคุณรังต่อหัวเสือตอนเขามาทำรังใหม่ๆก็ยังขนาดเล็กฮะ แต่ตอนนี้ รัง เนี่ยขนาดเท่าล้อรถยนต์ อะไรคะ อา อุ๊ยแต่ นี่ใหญ่
ใหญ่มาก โอ้โห อยู่ตรงชายคาตรงนี้ นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอกู้ภัยเอาลงมาได้แล้วนะคุณแบะดูนะรังต่อหัวเสือนี้เจ็ด
ชั้น นี่ เจ็ดชั้นนี่ใหญ่แล้วดูดูต่อสิโอ้โหบินไปบินมานะฮะนี่ครับคุณผู้ชมฮะรังต่อหัวเสือขนาดเท่าล้อรถยนต์เนี่ย โอ้โหจริงเห รอ
อยู่ตรงบริเวณชายคาด้านข้างบ้านพักเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เอ้าบอกเลขที่ไปเดี๋ยวบางคนก็เอาเลขไป ทำอะไรสักอย่างนะฮะ ใกล้แล้วเนี่ย
ที่บ้านหลักวออำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับทีมกู้ภัยก็ต้องเข้าไปทำลายเลยนี่ทีมกู้ภัยก็เอาไม้มาเลยนะฮะ
แล้วก็มีพันผ้าอะไรไว้ราดน้ำมันลงไปจุดไฟฮะจุดไฟเพื่อไล่เผารังต่อแล้วก็ฉีดน้ำใส่ฮะใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาที
จึงกำจัดรังต่อรังใหญ่นี้ได้หมดนะพี่กู้ภัยเขาต้องเชี่ยวชาญนะคุณนะเพราะเรากลัวกลัวไฟมันจะลุกไหม้ไปที่ชายหลังคานะฮะ
ด้านเจ้าของบ้านบอกว่าปกติไม่ค่อยได้เดินออกมาดูบริเวณรอบๆบ้านตรงนี้แต่พอวันนี้เดินออกเล่น มาเดินเล่นนะฮะ
ปรากฏมองไปที่หลังคาโอ้โหต่อบินไปบินมาหลายตัวก็เลยตามต่อไปว่าต่อเนี่ยมันบินไปไหน
ปรากฏว่ามันบินเข้ารังฮะก็พบรังต่อหัวเสือขนาดใหญ่เท่าล้อรถยนต์อยู่ตรงชายคาบ้านตรงนี้
ก็ต้องรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยกำจัดออกไปแล้วนะฮะเพราะเกรงว่าโอ้โหฝูงต่อจะทำร้ายคนในบ้าน
เพราะว่าต่อต่อยมาทำถึงตายนะคุณนะนะครับ
แล้วก็เชื่อด้วยว่าต่อหัวเสือเนี่ยก็คงมาให้โชคนะครับ
ตั้งใจจะนำบ้านเลขที่ไปหาซื้อลอตเตอรี่
เพื่อเสี่ยงโชคในงวดนี้ต่อไป
ย้ำเลขที่อีกทีนะฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะฮะ
รังต่อเจ็ดชั้นนะคุณนะ

แล้วแต่ว่าจะตีกันไปนะฮะ